ไปดูเหตุการณ์ที่กำแพงเพชรกันหน่อยนะฮะผู้ชายสองคนเป็นรุ่นพี่กับรุ่นน้องก็พูดคุยกันอยู่ในวงเล่า
พอเล่าเข้าปากก็มีการเริ่มพูดคุยกันว่าเหมือนจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไปขโมยเงินในกระเป๋าเข้าไป
สุดท้ายไม่มีการยอมรับนะฮะฝ่ายพี่ที่อายุห้าสิบเอ็ดปีโมโหเอาแฉลงตีฝ่ายน้องตายคามือคุณผู้ชมครับ
ก่อนที่ตำรวจที่จะเข้าไปบุกจับผู้ก่อเหตุได้ทันทีติดตามจากรายงานครับ
นี่คือความโกรธแค้นของเพื่อนผู้ตายที่พยายามแหกวงล้อมตำรวจเข้าไปทำร้ายนายชนนพร้อมโกมล
หนุ่มใหญ่วัยห้าสิบเอ็ดที่เพิ่งสวมบทเพชฌฆาตใช้แฉลงเหล็กตีนายนิธิวัฒน์แซ่เจ้าเพื่อนรุ่นน้องวัยสามสิบสองสิ้นใจตายคาวงเล่า
สาเหตุเกิดจากทั้งคู่มีปากเสียงกันเรื่องมีคนไปขโมยเงินในกระเป๋าของนายชนนแล้วหาตัวจับไม่ได้
พอเล่าเข้าปากนายชะนนก็เลยทึกทักว่าผู้ตายเป็นคนเอาไป
จากแค่เถียงกันกลับกลายเป็นเรื่องราวบานปลายสุดท้ายจบที่ฆ่ากันสยอง
ไปดูปฐมบทของเหตุการณ์เกิดขึ้นตอนเย็นวันที่สิบหกพฤษภาคม
ตำรวจสพคลองลานรุดไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุ
บ้านเล็กที่ หนึ่งสามสามหกทับเจ็ด หมู่ สิบหก ตำบลคลองลานพัฒนาอำเภอคลองลานจังหวัดกำแพงเพชร
พบกู้ภัยกำลังช่วยกันปั๊มหัวใจนายนิธิวัฒน์ที่นอนจมกองเลือดแดงฉาน
พยายามยื้อชีวิตอยู่นานแต่สุดท้ายก็สิ้นหวังสิ้นลมหายใจอยู่ตรงนั้น
ใกล้กันพบแฉลงเหล็กข้ออ้อยยาว ยี่สิบแปด นิ้วทูตมรณะวางอยู่

ห่วงนั้นนายชนนคนร้ายหลบหนีไปไหนไม่ได้เพราะเมาจนหมดสภาพ
ตำรวจจึงควบคุมตัวไปสอบปากคำได้ความว่าตนและพักพวกอีกห้าคน
พากันมานั่งดื่มกินตั้งแต่เช้า
พอเมาได้ที่เกิดมีปากเสียงกับนายนิธิวัฒน์
เพราะเข้าใจว่านิธิวัฒน์เป็นคนขโมยเงินไปสามพัน
เถียงกันธรรมดาบานปลายกลายเป็นความโมโห
อาศัยที่เผลอใช้แฉลงเหล็กฟาดเหยื่อจนตายคามือ
ตำรวจแจ้งข้อกล่าวหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
สรุปสำนวนส่งฟ้องฝากขังทันที เรามั่นใจว่า เขาเอาของเราไปใช่ไหม ก็ผมคิดว่างั้น แล้ว นนท์ได้ถามมันว่าล่ะเงินตังค์กูไปหรือเปล่าอะไรเงี้ย ผมก็พูดเลยว่าปฏิเสธไม่เอาไม่ได้เอา จากนั้นเราก็เอาแฉลงไปตีเขาเลย กะคิดไหมว่าจะเอาให้ตายไหมพี่ ครับ ตีไปแล้วอะ
เหตุการณ์ครั้งนี้สร้างความโศกเศร้าให้กับนางสาวเหมยจ้อยแซ่สาว
แม่ของผู้ตายยิ่งนักหัวอกคนเป็นแม่นั่งเฝ้าศพลูกไม่ห่าง

บอกปกติแล้วลูกจะไปกินเหล้ากับเพื่อนเป็นประจำ
แต่คาดไม่ถึงว่าคนร้ายจะลงมือเยี่ยมโหดขนาดนั้น
อยากฝากถึงคนร้ายหากคนอื่นทำกับลูกเขาบ้าง
จะรู้สึกยังไงคดีนี้ยืนยันจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
นี่เขาจะคิดยังไงเสียใจไหม ลูกเมียเขาเสียใจไหมแล้วนี่ ถ้าลูกเขาเป็นอย่างนี้เขาเสียใจเปล่า ให้คนที่ทำอะคิดดีให้ดี ไม่ใช่อยู่ๆจะทำคนอื่นก็ทำอย่างนี้
ฆ่ากันอย่างนี้ หมอยังบอกโอ้โหไม่เคยเจอฆ่ากันอย่างนี้
กะทำไมเป็นอย่างนี้ไม่เคยเจอคดีอย่างนี้โหดร้ายมาก
ไม่เพียงนายนิธิวัฒน์ที่กลายเป็นเหยื่อแฉลงมรณะ
เจ้าของบ้านหลังเกิดเหตุก็กลายเป็นเหยื่อด้วยเช่นกัน
พยานทุกคนให้การตรงกันว่าพอเล่าเข้าปากก็ทำให้นายชะนนเปลี่ยนไปเป็นคนละคน
พูดจาไม่รู้เรื่องไม่ยอมรับฟังใครทั้งนั้น
เมาขาดสติล้วนนำพาความตายมาให้ไม่เว้นแต่ละวัน
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน